พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดตากกันหน่อยนะคะมีเหตุความรุนแรงในครอบครัวเกิดขึ้น
สามีภรรยาคู่หนึ่งฝ่ายสามีเนี่ยเมายาแล้วก็หลอนยาเสพติด
มีปัญหากับภรรยาในเรื่องของการจะขอสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูก
ถือมีดดาบเนี่ยปรีเข้าไปทำร้ายภรรยานะคะคือมือเนี่ยถือมีดดาบอย่างเดียว
แต่ที่ใช้ทำร้ายเนี่ยคือเท้าคือทั้งเตะทั้งถีบจนภรรยาเนี่ยล้มคว่ำลงกับพื้น
ไม่พอเหยียบซ้ำกระทืบซ้ำเข้าไปที่หน้าอกแล้วก็ศีรษะจนภรรยาเนี่ยสลบเหมือดคาเท้าเลยค่ะ
ชาวบ้านเห็นทนไม่ไหวต้องรีบเข้ามาห้ามแล้วก็แยกนำตัวภรรยาส่งโรงพยาบาลนะคะ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยภรรยาก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ให้คุณผู้ชมดูจังหวะที่เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือภรรยากันหน่อยค่ะ
เนี่ยจะเห็นว่าเจ้าหน้าที่พยายามเรียกสติของฝ่ายหญิงนะคะ
ว่าได้ยินไหมรู้สึกอะไรไหมแต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ตอบสนองเลยนะคะ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ
สภาพเนี่ยตามร่างกายลำตัวแล้วก็หน้าอกรวมถึงศีรษะมีบาดแผลบวมปูด
อยู่ในลักษณะเป็นตายเท่ากันนะคะ
กู้ภัยก็รีบนำส่งโรงพยาบาลแม่สอด
ใกล้กันที่ชาวบ้านเขาล็อกตัวเอาไว้เนี่ยค่ะ
คือสามีวัยสามสิบสี่ปีอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งเลยนะคะ
พูดจาด่าทอคนที่เข้ามาห้ามครับ
ซึ่งมีญาติฝ่ายหญิงบางคนทนไม่ไหวอะค่ะ
ทำร้ายกลับไปเนี่ยค่ะฝ่ายสามีคนใส่เสื้อสีดำ
ที่มีเหมือนกระเป๋าสีชมพูคล้องคออยู่ที่ต้องถูกล็อกแขนเอาไว้นะคะ
ต่อมาก็ได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลนะคะ
ว่าฝ่ายหญิงก็คือภรรยาเนี่ยเสียชีวิตแล้ว
โดยทั้งสามีภรรยาคู่นี้เขาอยู่กินกันมานานแล้วค่ะ
แต่ช่วงหลังหนึ่งถึงสองปีที่ผ่านมาแยกกันอยู่
แล้วก็มีปัญหาเรื่องการแย่งกันเลี้ยงดูลูก
เพราะว่าฝ่ายชายมีอาการคล้ายคนเสพยาใช้ยาเสพติด
ลุ้มคลั่งทำร้ายร่างกายภรรยาบ่อย
แล้วก็มีพฤติกรรมอื่นที่ชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ย
ไม่พอใจแล้วก็อยากที่จะให้ย้ายออกไปซะ
คนเห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
เห็นว่าผู้ชายคนนี้ที่แยกกันอยู่กับภรรยาแล้วก็ตาม
แต่ว่าบ้านยังอยู่ในระแวกเดียวกันอยู่
เห็นภรรยาเดินผ่านหน้าบ้านค่ะ
ถือมีดดาบปรีเข้าไปทำร้ายภรรยาเลย
เอาเท้าเตะถีบจนล้มคว่ำ
กระทืบซ้ำหลายต่อหลายครั้งจนภรรยาสลบคาเท้าแล้วก็ยังไม่หยุดทำนะคะ
ชาวบ้านก็เลยต้องเข้ามาช่วยกันล็อกตัวแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่แบบนี้
ฝ่ายแม่ยายค่ะแม่ของคนตายก็บอกว่า
ฝ่ายชายเนี่ยเสพยาติดยาเป็นแบบนี้หลายครั้งแล้ว
ลูกสาวทนไม่ไหวต้องพาลูกสามคนหนีออกมาอาศัยอยู่
แยกกันอยู่ก็เป็นเพราะสาเหตุนี้นี่แหละ
แล้วฝ่ายสามีก็ตามมาหาเรื่องโดยตลอด

คาดคิดเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเรื่องจะจบแบบนี้นะคะ
ก็สาเหตุจากยาเสพติดอีกแล้วนะฮะ